สวัสดีครับเคลียร์ริมเส้นนะครับตอนนี้ก็สดๆอยู่จริง
แน่นอนแหละสิ่งที่เราจะต้องคุยกันวันนี้น่าจะหนักหน่อย
ก็คือเรื่องของทิศทางลิขสิทธิ์นะครับการถ่ายทอดสดที่
มันมีปัญหากันอยู่แล้วก็ทำให้สิบหกสโมสรของไทยลีก
เนี่ยก็มีการพูดคุยว่าจะขอแยกตัวเองออกมาในการที่จะจัด
การแข่งขันเองแล้วก็หาค่าลิขสิทธิ์กันเองนะครับซึ่งแนวโน้มที่
ทางเนี่ยตอนแรกเนี่ยเสียงเขาแข็งอยู่เหมือนกันว่ายังไง
ออกแน่นะครับแต่ว่ามันต้องผ่านมติของสภากรรมการแต่ความ
คืบหน้าล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยไอ้สิ่งที่มันควรต้อง
เดินหน้าต่อไปเนี่ยก็คือเรื่องของการอนุมัตินะครับว่าโมเดลใน
แล้วมันต้องไปแก้ข้อบังคับอะไรบ้างติดปัญหาตรงไหนตอนนั้น

เนี่ยนะครับ เมื่อวานเนี่ยมันดันเป็นวาระ เรื่องของการยับยั้งการ
เนี่ยมันก็ไม่ ไม่ควรจะมีวาระนี้ในมุมผมนะที่จะ
ต้องเอาไปดูทิศทางของฟุตบอลไทยที่มันมีอะไร
ต้องเร่งด่วนมากกว่าคือเรื่องนี้ถือว่าเป็นปัญหา
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยผมว่านั้นเคลียร์กันได้
แต่ว่ามันทำให้ฟุตบอลไทยเนี่ยมันติดลมเอาตรงแล้วกัน
มันก็เลยทำให้การพูดคุยและการเคลียร์ปัญหาหลังจากนี้เนี่ยมันก็ต้องข้ามไปอีก
ไม่รู้วันที่เท่าไหร่ก็เลยกลายว่าผมก็ต้องถามตัวแทนของสโมสร
ซึ่งเมื่อวานเนี่ยตัวแทนของสโมสรที่เข้าประชุมในสภากรรมการเนี่ยนะครับ
คือติดต่อกันไปเนี่ยก็ไม่ได้มีใครอยากจะแสดงความคิดเห็น
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันยังไม่มีความคืบหน้าจริง
แล้วก็พยายามจะกระตุ้นตลอดนะครับว่ามันก็ถึงเวลาของการแยกตัวออกมา
เพื่อที่จะจัดการแข่งขันเองหรือหาค่าลิขสิทธิ์เอง
บริหารจัดการสิทธิประโยชน์กันเองในมุมของคุณฮั่นมิตติติยภัยรัตน์นะครับ
ก็เป็นตัวแทนจากสโมสรเชียงรายยูเนเต็ดซึ่ง อดีตเนี่ย
คุณฮั่นเนี่ยเป็นสภากรรมการแล้วก็ออกมาแล้วนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็จะติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหว
และเป็นตัวแทนของสิบหกทีมวันนี้ที่จะคุยกับเรานะครับ
ตอนนี้คุณฮั่นอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วัสดี คุณเจแล้วก็สวัสดี แฟนๆของ เคริมเส้นครับสวัสดีครับ
ครับก็จริงวันนี้เนี่ยนะครับเราคงคุยกันในทิศทางเรื่องของการแยกตัวออกมา
สรุปแล้วเนี่ยแนวทางของ สิบหก สโมสรเท่าที่คุณท่านได้มีโอกาสพูดคุยกับบางทีมหรือว่า ส่วนใหญ่นะครับ
เสียงตอนนี้ยังยืนยันว่ายังไงแยกแน่นอนแต่อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้ถูกไหมครับ
ผมคิดว่าในตอนนี้เนี่ยทุกๆสโมสรเนี่ยก็ยังไม่ได้มีแนวทางที่ชัดเจนนะครับ
ซึ่งหลังจากที่ได้คุยกับพี่ๆสภากรรมการบางท่านที่ประชุมเมื่อวานเนี่ยนะครับครับครับ
ก็ในหัวข้อของการแยกหลีกเนี่ย นะครับทางท่านนายกก็ให้เหตุผลในที่ประชุมคร่าวๆดังนี้นะครับ
ก็คือว่า เอ่อ ลีกเนี่ย นะครับถ้าอยากจะแยกหรืออะไรเนี่ยมันต้องศึกษาก่อนนะครับ
ต่อมาก็คือเรื่องของข้อข้อจำกัดข้อกฎหมายนะครับ
สิ่งนี้เราต้องศึกษาให้ดีก่อนที่ จะเกิดการแยกหลีกขึ้นนะครับ
รวมไปถึง ในส่วนของสภากรรมการเนี่ย มีอำนาจจริงหรือเปล่า
อันนี้คือต้องในการที่จะมีมติตรงนี้ได้ออกมติตรงนี้ได้ว่าจะต้องแยกหรือไม่แยกอย่างไรนะครับ
ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้ อยู่ในช่วงของ เอ่อทางที่กำลังตันอยู่นะครับ
แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีข้อสรุปนะครับว่าจะมีการนัดพบกันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าครับ
การประชุมในสภากรรมการเมื่อวานเนี่ยทางบิ๊กออสนะครับพลตรวจเอกสมยศเนี่ยก็ได้บอกว่า
อยากจะให้คุณแชมป์กรวีแล้วก็คุณโจพาทิตเนี่ยที่เป็นฝ่ายของไทยลีกแล้วก็สมาคมเนี่ย
ไปจัดมิติ้งอีกรอบหนึ่งเหมือนที่มันเคยเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน
อันนี้เขาก็ยังไม่ได้แจ้งมาถึงตัวสโมสรซึ่งคุณท่านเองก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยกับวันที่จะนัดเข้าไปคุยกันใหม่ถูกไหมครับ
คือตอนนี้ยังไม่มีเอ่อยังไม่ได้ข่าวอะไรจากทางสมาคมนะครับ
โดยปกติ แล้วเนี่ยสมาคมเขาจะต้องส่งหนังสือมาให้ ประธานสโมสรทุกทุกในทุกๆสโมสรนะครับอืมครับ
ก็จะเป็นหนังสือมาแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีครับก็ก็รออยู่ว่าจะ เอ่อจะออกมาในรูปแบบไหน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในส่วนของการที่เราจะแยกหรือไม่แยกเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะทันเปิดฤดูกาล นะครับ
แล้วก็การบริหารจัดการก็คงอาจจะต้องเป็นแบบเดิมไปก่อนนะครับ
ซึ่งณเวลานี้เราเองก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอว่า นโยบายหรือว่าทิศทางที่ชัดเจนเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับ
จะมีคนถ่ายทอดสดอยู่หรือไม่ หรือ ตอนนี้ขั้นตอนจะเป็นอย่างไรครับ
คือพวกเราก็รอกันอยู่ก็คงความรู้ที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็คงไม่ต่างจาก พวกเราสื่อมวลชนนะครับ
คราวนี้ประเด็นมันคือว่าหมายความว่าสิบหกทีมก็ยังยืนการว่าเราก็ยังทำคู่ขนานถูกไหม
หมายความว่าถ้าในฤดูการนี้มันจะต้องเตะแบบนี้ไปก่อนแต่ก็จะศึกษาวิธีการที่จะแยกตัวมาเป็นคู่ขนานถูกไหมคุณท่าน
หมายความว่าเราทำ แน่นอน อืม แน่นอน แน่นอนแน่นอนแน่นอนแล้วก็คงจะทำออกมาให้มันเป็นรูปธรรม
แล้วก็สามารถที่จะตอบกับทาง นายกสมาคมท่านใหม่นะครับแล้วก็สภากรรมการท่านใหม่ได้นะครับ
ซึ่งผมคิดว่าในครั้งต่อไปนายกสมาคมคนถัดท่านท่านต่อไปเนี่ยก็ต้องก็คงจะต้องมีนโยบายเรื่องนี้ออกมาแน่นอน ที่ชัดเจนนะครับ
เพราะว่ามันจะเกี่ยวโยงถึงภาพรวมของทั้งลีกทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้านายกท่านใดเนี่ยมีแนวคิดหรือคอนเซ็ปต์ตรงนี้หรือสามารถรวบรวม แนวคิดตรงนี้ออกมานำเสนอได้ผมคิดว่าสโมสรส่วนมากสโมสรสมาชิกส่วนมากโดยเฉพาะในทีหนึ่งเนี่ยคงจะ ให้ให้ฉันทามติไปทางนั้นครับ
ครับเมื่อวานเนี่ยนายกสมาคมห่วงอยู่เรื่องเดียวซึ่งจริงๆผมว่าคุณฮั่นเองก็ก็เคยสื่อสารไปแล้วนะครับหรือแม้แต่หลายสโมสรด้วยคือเขาห่วงลีกสองกับลีกสาม
โอเคถ้าวันนี้เหมือนกับทิศทางคุณฮันบอกว่า
มันแยกแน่แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับ

ถ้าจะคาดการณ์จากการคุยกันทั้งสิบหกทีม
ก็คือในความคิดของผมก็คือก็คงจะบริหารเฉพาะแค่ไทยลีกหนึ่งนะครับ
ซึ่งตรงนี้มันชัดเจนอยู่แล้ว
ส่วนในไทยลีกสองเนี่ยก็อาจจะแยกออกมาเป็นอีกหนึ่งบริษัทก็ได้ นะครับ
ก็คงจะใช้วิธีการหรือ หรือว่าใช้แนวทางในการดำเนินการเนี่ยนะครับ
คล้ายๆนะครับกับไทยลีกหนึ่งในการบริหาร
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสัดส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ
รวมไปถึงนโยบายที่นายกสมาคมท่านใหม่เนี่ยอยากที่จะเห็นเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ
แต่แน่นอนว่าการที่ไทยลีกหนึ่งเนี่ยแยกออกมา
ผมคิดว่ามันจะเป็นการทำให้มูลค่าของฟุตบอลไทยโดยรวมเนี่ยมันสูงขึ้นแน่นอนนะครับ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะผลผลพวงของรายได้เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้การแข่งขันนะครับในในลักษณะของลีกเนี่ย
ลีกอาชีพเนี่ยมันสามารถที่จะเกิดการแข่งขันที่สูงขึ้นได้
เพราะว่าถ้าไทยลีกหนึ่งเนี่ยทำตัวเองให้แข็งแกร่งได้เนี่ย
ผู้ลงทุนก็จะเห็นช่องทางแล้วนักลงทุนก็จะเห็นช่องทาง
แล้วลงทุนกันสักหน่อยแล้วแล้วสามารถจะทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำในไทนิคหนึ่งเนี่ย
มันก็จะเป็นโมเดลที่ทุกคนอยากจะกลับเข้ามาทำธุรกิจอีกครั้งนะครับ
ตรงนี้ผมคิดว่ามันก็จะเป็นแนวทางตามหลักสากล
ครับ คราวนี้อีกประเด็นหนึ่งที่เราอาจจะต้องคุยกันก็คือ
แนวทางในการศึกษาการแยกตัวออกมาเนี่ย
คือมันมีหลายอย่างที่จะสร้างมูลค่าที่คุณฮั่นบอกนะครับ

เช่นเรื่องของการเอาผู้ตัดสินแยกออกมาให้เป็นเอกเทศอะไรอย่างนี้
ไม่ได้เป็นการจัดการของบริษัทไทยลีกอะไรอย่างเงี้ในมุมมองเนี่ย
ได้ลงรายละเอียดกันถึงดีเทลตรงนี้เลยหรือเปล่าครับ
ตัวผมเองเนี่ยมีไอเดียที่พร้อมนำเสนอแน่นอน
แต่เนื่องจากตอนนี้ทั้ง สิบหก สโมสรยังไม่ได้มีคณะทำงาน
หรือยังไม่ได้เริ่มแม้แต่การที่จะเจอกัน นะครับ
อย่างเป็นทางการหลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด
เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคงตอบแทนทุกทีมไม่ได้
แต่ว่าผมมีแนวทางแน่นอนนะครับซึ่ง ซึ่งในส่วนของผู้ตัดสินเนี่ย
แน่นอนไทยลีกหนึ่งก็ถ้าเป็นบริษัทจริงๆก็ต้องเอา
ในความคิดผมก็คือต้องแยกเอาผู้ตัดสินมาบริหารเองด้วยนะครับ
เพราะ ความโปร่งใสทุกอย่างเนี่ยมันต้องมันต้องมาจากคณะกรรมการที่ทาง สิบหก ทีมเนี่ยเป็นคนกำกับดูแลอยู่ อ๋อ
แล้วก็ต้องมีมติเห็นร่วมกันว่าเฮ้ย กรรมการคณะทำงานเป็นกลางและโปร่งใส นะครับ
ตรงเนี้ยทุกคนมันจะเพิ่มความโปร่งใสขึ้นมา
หลักการไม่มีอะไรหรอกครับ ทุกอย่างที่เราจะทำขึ้นมาให้เห็นเนี่ยก็คือ
เราจะทำทุกอย่างให้ออกมา ไม่ไม่ใช่ว่าเรานะผมคิดว่า ควรจะต้องทำออกมาทุกอย่างให้ทุกอย่างโปร่งใสอา เข้าใจครับ
ทุกคนเห็นตัวเลขครับว่ารายรับนะครับรายได้ทุกอย่างมาจากที่ใดบ้าง
เราจะ allocate เท่าไหร่เป็นสัดส่วนเท่าไหร่นะครับ
แล้วเราจะมีคณะทำงานในด้านผู้ตัดสินเนี่ยอย่างไรใครมีมีใครบ้างตรงนั้น
แล้วก็หลังจากนั้นมาก็ต้องมาจัดการนะครับกับผู้ตัดสินรวมถึงสร้างมาตรฐานนะครับ
แล้วก็อาจจะคือตามหลักสากลเนี่ยพอบริษัทมีกำไรเนี่ยเขาก็จะเจียดเงินเนี่ยไปพัฒนาผู้ตัดสินแล้วก็เยาวชน นะครับอืม ครับ
ตามสโมสรล่างๆอยู่แล้วนะครับ โดยที่อาจจะผ่านไปทางสมาคมคืน kickback กลับไปที่สมาคม
หรืออย่างไรตรงนี้ทุกอย่างมันจะทำให้เกิดการพัฒนาเกิดทุกๆอย่างในโดยธรรมโตขึ้นโดยลำดับและเป็นธรรมชาติ
ถึงตรง นี้ครับ มุมหนึ่งนะครับของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยคือเมื่อวานเนี่ยมันก็มีการพูดที่ มันเป็นข่าวสารที่พวกเราพอจะทราบกันนะครับครับ
ของสโมสรสมาชิกที่ได้รับความเดือดร้อนเดียวกัน
แบบเต็มๆแบบเห็นภาพชัดเจน ผมคิดว่าเป็นการเมืองในสมาคม
มากกว่าจะเป็นการเมืองใหญ่มาแทรกแซงซึ่ง
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า ผู้คนในแวดวงสมาคมฟุตบอลเนี่ยแวดวงฟุตบอลส่วนมากก็เป็นนักการเมืองภาพใหญ่มาเกือบก็ก็เยอะนะครับ
ในส่วนของการที่พูดถึงเรื่องลิขสิทธิ์ห้าสิบล้านเนี่ย ผมเองก็เป็นห่วงแล้วก็หนักใจ
เพราะว่ามันเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับว่าเฮ้ยตั้งแต่เรื่องที่มันก็น่าสงสัย
เราคนในวงการฟุตบอลเนี่ยเราก็น่าสงสัยละเอ๊ะใครเป็นคน วางพล็อตให้พลเอกประวิตรเนี่ย มาพูดในเรื่องนี้หรือเปล่าหรือ หรือไม่นะครับอืม
ก็จะเห็นว่า เอ่อ เกิดอะไรขึ้นบ้าง เกิดความไม่พอใจกันอย่าง อย่างมากเลยนะ

นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ฝั่งที่เป็นเกมเอาคืนฝั่งที่เขาไปวางพล็อตให้พลเอกประวิตรมา ทำให้เกิดภาพที่เสียหายต่อภาพลักษณ์ของท่านนายกหรือเปล่า
อันนี้ก็คือสิ่งที่ เราเองก็ ไม่อยากคิดว่าเฮ้ยมันจะเกิดขึ้นจริง
แต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยก็น่าเป็นห่วงละ
สถานการณ์ ฟุตบอลบ้านเราแล้วก็รวมไปถึงคนที่จะมา จ่ายเงินค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด อา

ผมคิดว่า ดีไม่ดีมันพอเขาได้ยินเรื่องพวกนี้มาเนี่ย
มันอาจจะทำให้เกิดความกังวลแล้วก็ หลายๆคนอาจจะกลัว ไม่อยากจะเข้ามาประมูล
หรือว่าไม่อยากจะเข้ามาณช่วงสถานการณ์ที่มันไม่แน่นอนแบบนี้นะครับ
ครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันมันกระทบเป็นภาพใหญ่แน่นอน แล้วก็มันเกิดรอยร้าวแน่นอนละในในสมาคม
แล้วก็รวมไปถึงในระดับของผู้บริหารและผู้มีอำนาจตัดสินใจ
ฉะนั้นจุดนี้ครับ ในมุมมองผมก็คือเนี่ยพอเราพูดกันว่า มันอาจจะเกิดความกังวลใจของนักลงทุน
ซึ่งตอนนี้ก็ตีซะมันเป็นศูนย์ไปแล้วกัน ยังสามารถที่จะรับได้ใช่ไหมถ้ายังแยกลีกไม่ได้
แล้วสมาคมยังบอกว่าเดี๋ยวดูแลให้ก่อนโดยใช้ต้นทุนของบริษัทไทยลีก จัดการแข่งขันในฤดูกาลนี้
ตอบในมุมของสโมสรเชียงรายเพียงทีมเดียวก็ได้ว่าถ้าเตะโดยที่ไม่ได้เลยนะครับสักบาทเดียว
ก็คือทำทีมต่อแบบนี้ รับได้ไหมรับได้ขนาดไหนหรือจะแก้ปัญหาไงบ้างเพื่ออยู่ในทิศทางนี้

แต่ถ้า ถ้ามีผู้เข้ามาประมูลนะครับจะ เขาจะประมูลในราคาเท่าไหร่
ซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมก็ผมก็คงผมก็ไม่รู้จริงๆว่าจะเกิดอะไรขึ้น
หรือว่ามันไม่มีเงินพิเศษหรือไม่มีเงินสนับสนุน
มันก็ต้องมัน ก็กระทบแน่นอนละครับ ก็ต้องไปพูดคุยกับนักกีฬาอืม
แล้วก็อาจจะต้องมาพูดคุยถึงการลดสัดส่วนการ
ที่เราจะต้องค่าใช้จ่ายของสโมสรลง

แต่ว่าเมื่อไม่มีการถ่ายทอดสดผ่านทาง ทีวีเนี่ยมันแน่นอนนะครับเงินทุกอย่างมันลดลงแน่นอนแต่ผมก็ภาวนาว่าไม่อยากจะให้เกิดถึง ขั้นนั้นนะครับไม่อยากให้มันมีภาพไปจนถึงตอนนั้นเพราะว่ามันก็จะทำให้ทั้งลีกเนี่ยนะครับไทยลีกแน่นอนมันก็อาจจะยังพอเลี้ยงตัวเองได้บ้างกับสปอนเซอร์ที่แต่ละทีมอาจ
ขึ้นมาอีกมหาศาลเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าสมาคมมันจะต้องออกไปในที่ทางที่ไม่มีเงินสนับสนุนเลยเนี่ยผมคิดว่าหลายทีมตายแน่นอนนะครับกับอีกกรณีหนึ่งถ้ามีเงินเข้ามาเราเล่นไปก่อนกัดฟันเล่นไปก่อนแล้วมีเงินเข้ามามันก็ดีแต่ว่าสุดท้ายแล้วการแพลนนิ่งของทีมมันแพลนนิ่งตอนเริ่มต้นของฤดู

ว่าณตอนนี้เนี่ย มันจะบอกว่าเป็นเข้าขั้น สุญญากาศโดยที่ ต่างฝ่ายต่างมีความคิดของตัวเองอะผมก็คงอาจจะใช้คำนี้ไม่ผิดนะแต่สุดท้ายมันก็ต้องเดินในแนวทางที่เป็นแนวทางที่ทุกคนเห็นตรงกันซึ่งวันนี้ผมคิดว่าไทยลีกก็ไม่อยากให้สิบหกทีมออกหรอกแต่สิบหกทีมก็รู้ว่าถ้าออกมาตอนนี้มันอาจจะจัดการกันยากแต่ในอนาคตถ้าจะออก

ดเจนที่เพิ่งจบไปว่าส่วนที่เหลือจะได้อีกเมื่อไหร่ฉะนั้นผมต้องถามคุณท่านไงว่ามันมันในสองแนวทางอะคือศูนย์บาทเลยไม่ได้อ่าเมื่อกี้ก็ตอบไปแล้วแล้วก็ในระหว่างทางที่อาจจะได้เงินซึ่งผมว่าไอ้โมเดลระหว่างทางที่ได้เงินเนี่ยมันจะไม่ต่างจากในฤดูกาลที่ผ่านมาที่ยังได้ไม่ครบคราวนี้มันอาจจะต้องมีถึงขั้นเป็นข้อตกลงไหมครับในการทำสัญญาร่วมกันใหม่ว่ามันอาจจะต้องอยู่ในรายลักษณ์อักษรเลยว่าทุกสโมสรต้องได้ค่าสิทธิประโยชน์เท่าไหร่เมื่อเห็นตัวเลขของคนที่ประมูลเข้า
แก้ไขนะครับถ้าสมาคมมีความโปร่งใสแล้วตรวจสอบได้อ่าผมไม่ต้องผมไม่พูดถึงสมาคมแล้วกันเพราะว่าผมคิดว่าทุกทุกคนต่างก็ลงทุนอ่ะเพื่อให้มาถึงจุดนี้อ่ะนะฮะครับอ่าเราคงไม่ก้าวล่วงว่าเฮ้ยคือจะมันที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าถ้ามีหลีกถ้ามีบริษัทหลีกที่เราสามารถสโมสรสมาชิกสา

ถึงอาจจะมีถึงขนาดที่ว่าอาจจะมีเงินกู้ ให้กับสโมสรได้ใช้ก่อนเป็น cash flow ก่อน นะครับ แล้วพอเงินที่เป็นรายได้ที่กำลังจะเข้ามาในฤดูกาลต่อไปนั้นมาแล้วเนี่ยปุ๊บอะก็หักจากเงินตรงนั้นไป นะครับซึ่งตรงนี้มันเป็นโมเดลที่ผมคิดว่ามันจะทำให้ทั้งลีกเนี่ยมันเกิด เอ่อมันจะไม่เกิดการชะงักงาอืม นแบบนี้ นะครับมันจะไม่เกิดเอ่อเหตุการณ์ที่แบบ

ไปได้แล้วก็เติบโตได้อย่างรวดเร็ว อืมอืมเพราะว่าอยู่มา สองยุคสมัยก่อนตอนเป็นภาคีสโมสรคุณท่านก็อยู่ในภาคีสโมสรจำได้ไหมครับ สมัยยุค นู้นยุคคุณบรวี อ่า ตอนนั้น ก็เคย เหมือนกับเหมือนกับสอบถามถ้าเราจำกันได้เนี่ยคุณเนวินก็เป็นตัวตั้งตัวตีในการสอบถามไปที่คุณบรวีแต่สุดท้ายเนี่ยก็ก็ไม่ได้ไม่ได้คำตอบเหมือน ก็ จำได้ จำได้ จำ ได้ครับ จำได้ครับ

อ่าลีโลเคทอ่าบัตเจ็ตใหม่นะหมายถึงว่าเดี๋ยวเรามาจัดการงบประมาณใหม่เอาที่ใช้กับอ่าเรื่องเร่งดวนก่อนนะครับบางทีทีมชาติไหนชุดเล็กชุดใหญ่ชุดกลางที่เขาอาจจะยังไม่มีทวนาเมนต์หรืออะไรตรงนั้นน่ะเราสามารถที่จะตัดคอร์สตรงนั้นออกมาได้เท่าไรแล้วก็รักษาเงินคนที่ได้เงินเดือนเป็นประจำไว้ก
มันก็คงไม่ได้มีการแข่งขัน เอ่อทัวร์นาเมนต์ตลอดทั้งปีหรอกครับ นะครับไปจนไปจนไปจนถึงเนี่ยเอ่อ คือผมก็ไม่แน่ใจด้วยว่าไอ้การที่รับเงินมาเนี่ยนะครับเขาฤดูกาลในการรับเงินมันเป็นแบบไหนช่วงปีงบประมาณของสมาคม อันนี้ผมก็ไม่มีความรู้เหมืออาครับนกันนะครับอันนี้ก็แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมคิดว่า

เหมือนคล้ายๆว่าเราไม่ได้แย้งหรอกเราอยากแยกออกมาแต่เราอยากให้ศึกษาให้มันดีพอก่อนแต่วันนี้ใครจะเป็นจะเป็นแบบคนกลางที่จะประสานทั้งสิบหกทีมในมุมมองคุณท่านครับเพื่อจะได้คุยก่อน แยกกัน ครับ ก็ คือวันนี้ทุกๆทีมเริ่มคุยกันละนะครับทุกๆทีมเกือบทุกทีม เริ่มคุยกันละนะครับแล้วก็เริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีเริ่มมีความสัมพันธ์เริ่มคุยกันมากขึ้นละนะครับซึ่งผมคงไม่บอก ครับ อืมครับ

ความไปคือ ยี่สิบเจ็ด มิถุนาอย่างที่หลายสโมสรพูดแหละ คือตอนแรกคนน่ะคิดว่าเฮ้ยคุณฮั่นเนี่ย รู้หรือเปล่าแล้วแกล้งไม่รู้แล้วถึงเข้าไปในห้องประชุมแต่หลายสโมสรก็ทำหนังสือยืนยันสุโขทัยก็บอกเลยว่าถ้า ยี่สิบเจ็ด มิถุนาเนี่ยได้บอกกันก่อนว่าจะไปทำอะไรเนี่ยมันจะไม่เกิดวาระที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนามันจะเป็นเป็นความแบงค์ของหลายสโมสรที่ไม่รู้จริงๆว่าเฮ้ยจะต้องเข้าไปโหวตถูกไหมครับ
คือถ้าขอแค่ได้พูดกันก่อน แล้วเดี๋ยวเข้าไป เจอไทยลีกรอบหน้าเนี่ยมันจะได้โมเดลที่ชัดเจนอย่างที่เราคุยกันเบื้องต้นในบางเรื่องถูกไหม ครับ ครับ ใช่ครับ อืมครับอะเอาละครับก็ถือว่าน่าจะได้ความคืบหน้าณขนาดนี้แล้วก็หวังว่า สิบหก สโมสรจะคุยหาทางออกเร็วที่สุดในโมเดลบางอันที่คุณท่านพูดเมื่อกี้เนี่ยก็เป็นประโยชน์กับวงการฟุตบอลในระยะยาวจริงๆก็หวังว่ามันจะเกิดได้ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ใช่ฤดูกาลนี้แต่ผมว่า ปีหน้านะครับปีหน้าฤดูกาลหน้ามีแน่นอนวันนี้ขอบคุณคุณท่านมากนะครับ

วันนี้นะครับปัญหาเรื่องของลิขสิทธิ์จากที่เคยจะต้องเข้ามาเพื่อต่อยอดและทำให้ดีขึ้นมันกลายเป็นว่าณวันนี้มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ท่านได้พูดไว้เหมือนตอนที่ท่านหาเสียงเข้ามาสโมสรสมาชิกคาดหวังกับท่านมากนะครับฉะนั้นผมว่าเรื่องประเด็นการลาออกเนี่ยมันคงไม่ใช่สิ่งที่ผมจะต้องออกมาช่วยกดดันอีกหนึ่งแรงในฐานะสื่อมวลชนผมว่าท่านควรแก้ปัญหาและตอนนี้เนี่ยการออกของท่านมันทำให้ปัญหามากขึ้นกว่าเดิมนะครับถ้ามองในเรื่องของฟีฟ่า
แล้วก็มาช่วยกันแก้ปัญหาดีกว่าเพราะว่าข้างหลังของนายกนะครับมันไม่ใช่เพียงแค่ตัวของลูกน้องในบริษัทไทยลีกหรือสมาคมเท่านั้นมันยังมีสโมสรอีกเป็นร้อยๆทีมและก็นักกีฬาอีกหลายพันชีวิตนะครับที่ต้องดูแลกับปัญหาที่มันก่อตัวแล้วก็สะสมมานานก็ถึงเวลาแล้วครับถ้าเกิดว่าจะพูดกันถึงในแง่ของการพัฒนาจริงๆเนี่ยมันก็ควรจะต้อง เปิดให้เห็นกันไปเลยนะครับถ้า
และอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องทำนะครับอะไรที่มันดีอยู่แล้วก็ทำต่ออย่าไปเปลี่ยน
คือเกาให้มันถูกที่คันเพราะที่ผ่านมาเนี่ยหลายปัญหาครับ
เราก็เห็นกันอยู่ว่าลีกภูมิภาคมันเคยดีในยุคก่อนหน้านี้

เอาเป็นว่าถ้ามันดีหน้าที่ของคุณคือคุณทำให้มันต่อเนื่อง

พอเปลี่ยนแล้วมันเละก็ต้องกล้าที่จะปรับแล้วก็แก้ไข
เพื่อทำให้มันกลับมาดีเหมือนเดิม
เพราะความสำเร็จที่ผ่านมามันไม่ใช่ความสำเร็จที่
มันเกิดจากความฟลุกมันเกิดจากความร่วมมือกันของคนหลายฝ่าย

ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีก
ตามต่อแน่นอนนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าตอนนี้โปรแกรมการแข่งขัน
ไม่ได้มีการประกาศออกมาไม่ได้เลื่อนอะไรทั้งสิ้น
ยังคงเดินหน้าต่อแต่สิ่งสำคัญคือสิทธิประโยชน์ของสโมสร
ที่ถ้าในภาพรวมของบริษัทไทยลีกนะครับ
แม่ข่ายใหญ่ ยังไม่สามารถหารายได้ได้
มันจะส่งผลมาถึงทีมเล็กได้ยังไง
ทีมใหญ่อยู่ได้ครับแต่ทีมตั้งแต่พวกอันดับกลางตาราง
ถึงท้ายตารางทีมน้องใหม่หรือแม้แต่ทีมไทยลีกสอง
ที่ทำฟุตบอลจริงจังผมเชื่อว่าเขารอความหวังจุดนี้
จากบริษัทไทยลีกจากนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
ที่ชื่อว่าพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

อยู่กับผมเจวรปัตรก็จริงติดตามได้นะครับ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ

ไทยรัฐเล่าข่าวกีฬาตอนช่วงเที่ยงทุกวัน